ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหต้นไม้ใครใครก็รัก
ทีนี้มีคนมาขโมยต้นกระท่อม
เอาล่ะต้องเจอดีเจอกับอาจารย์ฤษีที่ทำพิธี
โบราณรายคาถาตัดไส้โจร
ตำรวจปราบยาคลุ้มคลั่งบุกอารวาส

แล้วจะจัดการยังไงต้องรอดู
เหตุการณ์นี้ครับกระบาดเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วพุ่งมาชนพุ่งจะมาชนคนคนนี้
โอ้โหจะหลบจะหนีได้หรือไม่
เดี๋ยวจะต้องกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้ คู่ กัดสะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
คุณผู้ชมเริ่มส่งข้อความมาแล้วนะ
บอกว่าในกรุงเทพเนี่ยบางพื้นที่ฝนตก
นี่ดิฉันเพิ่งผ่านห้วยขวางมาน้ำท่วมน้ำนองเต็มไปหมดเลย

ดีเป็นไงเป็นไงฟ้าฝนเริ่มมาแล้ว
ก็บ่นกันทั้งสัปดาห์ว่าอากาศร้อน
นี่ ไง วัน นี้ฝนตกมันซะเลยอะพื้นที่ตรงไหนฝนตกยังไง
ไลน์มาบอกกันได้นะครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะ
เขาบอกว่ามีโจรมาขโมยต้นต้นกระท่อม

แบบนี้ต้องร่ายคาถาเป็นการร่ายคาถาตัดไส้
หวังให้โจรกลับใจเอาต้นกระท่อมมาคืน ห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณปัญญายาณคุณพระโสดาคุณพระสกิ
คุณพระอรหันตาคุณมรรคสีคุณผลสีคุณนิพพานหนึ่งจึงเข้ามาคงรบมาเช่นเก่าคุณเสนาสนะพระบารมีคุณขันติบารมีคุณอภิธานบารมี
โอ้โหนี่เป็นเพียงแค่บางช่วงบางท่อนที่ท่องมนต์เท่านั้นนะ

พอรายการเราแค่ชั่วโมงก็นิดเดียว
ใช่ค่ะก็ต้องตัดตอนมาให้ฟังแหละว่า
เนี่ยเขาไล่คาถาซึ่งคาถาที่ว่านี่เป็นคาถาตัดไส้
ถูกต้องเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมโบราณที่นายพินโยมริวัลหรือ
อาจารย์ต้อเจ้าของตำหนักสิทธิ์ปู่ฤษีตาไฟ
ได้งัดวิชานี้ออกมาใช้คือเรื่องของเรื่องครับมีคนร้าย
แอบมาขโมยต้นกระท่อมที่เขาซื้อมาเตรียมเอาไว้ปลูก
แปลงโคกหนองนาโมเดลของครอบครัวเขา
ในพื้นที่บ้านโคกตาหึงตะบนอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
อะในการทำพิธีนี้นะคะก็วิธีการคือนำดินตรงที่
รอยเท้าของคนร้ายเนี่ยปรากฏอยู่นะคะ
เอามาทำพิธีจากนั้นก็ร่ายคาถาตัดไส้โจร
ความเชื่อนี้นะคะก็คือว่าอยากจะให้คนร้ายกลับตัวกลับใจ
นำต้นกระท่อมมาคืนหน่อยเชื่อกันแบบนี้คุณชนะเขาบอกว่าเมื่อไร่คาถา
นะหัวขโมยหรือใครที่ขโมยไปเนี่ยจะเกิดอาการทุรนทุรายเจ็บปวดอะ

สายคล้ายจะเป็นลมสูดดมด้วยยามอง
อาการหนักเนอะ

จะมีอันเป็นไปนะคุณชนะ เผาพริกเผาเกลือสาบแช่งด้วยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือทำทุกอย่างเลยค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าคนร้ายนำกระท่อมมาคืนแล้วนะ
ก็จะต้องไปสวดคลายคาถาต่อด้วยนะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะเขาบอกว่าสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวได้ผล
ไม่รู้จะได้ผลจริงหรือเปล่าเอาแต่อย่างนี้ฝากไปยังคุณตำรวจดีกว่า ถ้าตามโจรได้ก็ขอให้ได้ตามได้โดยเร็วแล้วก็เอามาคืนนะสำหรับต้นกระท่อม ต้องรอดูต้องรอดู ใช่
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ว
แล้วครับคุณผู้ชมกลับมาในเบรกนี้นะฮะว่าถึงเรื่องราวข่าวสารกันหน่อยมันน่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกันนะ
คุณชิสาแถวอายุทยา ตำรวจจับตำรวจ

บอกว่ามีตำรวจข้างฮะหมายที่จะเข้าไปในพระราชวัง ที่วังบางปะอิน

โอ้โหบอกเลยว่าเข้าไปไม่ได้แล้วก็เกิดปัญหายังไงรู้ไหมก็ต้องไปตามตำรวจมาช่วยจับตำรวจนะครับ

พอตำรวจยกขยงมาตำรวจที่ว่าคุ้มคลั่งยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็ยอมให้จับแต่โดยดี

เรื่องของเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับคือผู้ชายคนนี้เนี่ย

ตอนแรกไปที่จุดจำหน่ายตัวเพื่อจะเข้าชมพระราชวังบางปะอิน
แต่เรื่องของเรื่องผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย
ทางเจ้าหน้าที่เองเขาก็คุยดีนะแนะนำให้ไปสวมหน้ากากอนามัยก่อน
แต่คนนี้เกิดอาการแบบคุ้มคลั่งแล้วขัดขืนไม่ยอม
เจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวออกนอกบริเวณก่อนแต่เชิญไปสักพัก
กลับเข้ามาอีกคุณชิสาแล้วเข้ามาในบริเวณตรงนี้ครับ
ค่ะเข้ามาในโบสถ์เนี่ยนะคะก็ซึ่งโบสถ์ที่ว่าเนี่ย
อยู่ในวัดนิเวศธรรมประวัติอยู่ใกล้กับพระราชวังบางปะอิน
โอ้เป็นโบสถ์แบบแบบคริสต์อะแต่ตรงนั้นเขาจะเป็นแบบชาวพุทธชาวคริสต์อะ

แต่สุดท้ายนี่คือยังไงเขาไปทำลายทรัพย์สิน

ทำลายข้าวของต่างแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็เลยต้องนำกำลังกันไปหลายนายมาจับกลุ่มนี่แหละ
สิบตำรวจเอกนัชชานนท์ดนตรีสนอ
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ
เอาพูดง่ายเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั่นแหละ

นะครับก็นำตัวนายคนนี้กลับไปโรงพักก่อนไปสงบสติอารมณ์
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแม้จะเป็นตำรวจด้วยกัน
เขาก็ไม่ละเว้นนะ ค่ะก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายล่ะ
ข้อบังคับนะคะใครทำถูกก็ว่ากันไป
ใครทำผิดก็ต้องได้รับโทษกันไม่ได้มีเรื่องของตำแหน่งย

คือเธอเนี่ยบอกว่าก็ภูมิใจนะที่หมอปลาเนี่ยได้ช่วยเหลือคน
อยากจะช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความยุติธรรม
แต่มันก็เป็นไปได้ยากเพราะล่าสุดเนี่ยมีคนปริศนาเนี่ย
ใช้ปืนมาเจาะหัวลูกน้องของหมอปลาแล้วขู่จะเอาชีวิต
ทีนี้เธอก็ไม่สบายใจไงคุณชนะ
อยากรู้ภรรยาว่าอย่างนี้หมอปลาว่าไง ยังไง
หมอปลาบอกยืนยันไม่กลัวหรอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยมองว่าการช่วยเหลือคนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ส่วนเหตุที่ถูกคมคู่หมอปลาแกเชื่อว่าจะเกี่ยวข้องกับการเปิดโปรง
ขบวนการอ้างตัวว่าเป็นหม่อมหลวง
หลอกซื้อตำแหน่งของหม่อมหลวงอะไรแบบนั้น
แล้วก็บอกว่าต้องการพบหมอปลา
เพราะว่าถูกหมอปลาทำของใส่เขาอ้างว่างั้นนะ
แล้วในโทรศัพท์เนี่ยยังพูดคุยคมครูหมายจะเอาชีวิตด้วย
โอ้โหทีนี้เรื่องราวพอรู้ถึงหูเมียเมียก็เป็นห่วงอะสิ
เมียคือคุณน้ำฟ้าก็บอกว่าถูกคนโทรมาข่มขู่เหมือนกันนะ
คือบอกว่าไอ้หมอปลาทำของใส่จะเอามันให้ตาย
อันนี้คือข้อความที่คุณน้ำฟ้าเนี่ยได้รับสายมานะ
จากนั้นเนี่ยเขาวางสายไปผู้ชายคนนี้ก็พาลูกเมีย
ขับรถมาหาที่บ้านก็คือคนที่โดนข่มขู่นะ

โทรกลับมาอีกบอกว่าอะไรฟอร์จูเนอร์สีดำ
ทะเบียนเพชรชบุรีจอดอยู่หน้าบ้านแล้ว
ทางคุณน้ำฟ้าก็เลยโทรไปให้น้องชายกับลูกน้องไปดู

ระวังนะ แต่พอไปดูยังไงไม่เจอรถคันดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่ามาเจอกับผู้ชายคนนี้มาหน้าบ้านจริง
ริงแล้วถือปืนมาคาดว่าเป็นปืนปลอม

แต่มันก็น่ากลัวนะ
ไอ้ปืนบีบีกันเนี่ยเอามาจ่อหัวน้องชายแล้วก็ลูกน้องของเธอนะครับ

แล้วเมื่อวานเนี่ยหมอปลาแล้วก็ภรรยานะครับ
ก็ได้เข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูทรบ้านลาด
โดยตำรวจก็แจ้งความผิดแก่ผู้ก่อเหตุสองข้อหาก็คือ
บุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ตอนนี้หมอปลาส่วนใหญ่เนี่ย

มันอาจจะเป็นการไปขัดผลประโยชน์

เพราะแรกส่วนใหญ่หมอปลาจะไปเรื่องของผีเข้า

มันก็อาจจะเป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้
หลอกลวงขบวนการอะไรไหมถูกไหมคะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้นะคะทางคุณตำรวจก่อนได้นำผู้เกาะเหตุเนี่ยไป

แต่ได้รับการประกันตัวออกมาในชั้นศาลเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูในขั้นตอนต่อไป
ว่าจะมีการดำเนินคดีกันอย่างไรด้วยนะคะ

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเรื่องของโยคีโยคีปอ

ใช่ไหมโอ้โหเขาบอกว่ามีเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่าเรื่องของเรื่องมีคนที่เขาดูคลิปจากในนิวโชว์
แล้วเขาเห็นบางช่วงบางตอนมันเหมือนเป็นภาพที่แบบว่า
หัวหัวของโยคีหายไป
ยังไงไปดูภาพกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ทุกคนกลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็ขอยกเลิกการออกทุดงครับ
แต่ระหว่างปฏิบัติธรรมที่ธรรมสถานนะครับ
ก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรอีกแล้ว
นี่ช่วงคลิปนั่นแหละ เขาบอกว่าไม่ไม่เห็นหัวครับ
ดูดีคุณผู้ชมช่วยกันดูใช่หรือเปล่าคะ
ดูกันดีนะคุณผู้ชมนะเป็นช่วงที่โยคีโรเบิร์ตนะครับ
พอเดินผ่านต้นไม้แล้วเป็นภาพอีกมุมนี่นี่มุมนี้
เห็นหัวแล้วเออตอนนี้ยังเห็นอยู่นะ

อีกมุมหนึ่งอีกช็อตนึงอะค่ะมันแปลกเนอะ ครับ

คือตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเขาไปปฏิบัติธรรมอยู่อะเนาะ
แล้วก็แต่งตัวแบบนี้ที่เขาเรียกว่า

คุณผู้ชมคลิปนี้พอโพสต์ออกไปได้ไม่กี่ชั่วโมง
มีคนมาเข้าชมแล้วเกือบแปดแสนครั้ง

โอ้โหก็แต่ละคนความเห็นแตกต่างกันออกไป
เป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องของมุมกล้อง

ว่ากันไปเรื่องของกระบวนการยุติธรรม

เขาก็แสดงความเห็นกันไปมากมายหลากหลาย
ทีมข่าวก็เลยนำไฟล์คลิปต้นฉบับมาตรวจสอบดูนะคะ
ก็คือว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสี่โมงเย็น

หลังจากที่โยคีโรเบิร์ตที่ใส่ชุดสีกรักเนี่ยนะคะ
ไปถวายสังขทานพร้อมกับแม่และภรรยาที่เดินทางไปเยี่ยม
จากนั้นก็เดินกลับที่พัก
ทีมข่าวเราถ่ายจากด้านหลังนะคะ
ก็คือลองถ่ายดูซิถ่ายจากด้านหลัง
พอเดินไปจนถึงทางเลี้ยวเนี่ย
ช่วงจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ต้นฉบับนะเห็นไหม
ภาพที่เห็นไปก่อนอันนี้คือจากติ๊กต๊อกของผู้ใช้งานติ๊กต๊อกนะ
แต่อันนี้คือต้นฉบับลองดูอีกทีนึงนะ
พอเดินลับตาไปแล้วเลี้ยวขวาไปตามถนนเนี่ยนะคุณผู้ชมนะคะ
ช่วงนี้ ไม่เห็นแล้วค่ะ นี่นี่

เห็นแล้วคือในติ๊กต๊อกมันไม่ชัดที่มองไม่เห็นหัวเพราะอะไร

ใช่หลังคาทางเดินบังมิดสนิทเลยค่ะ
แต่มันมุมมันพอดีเลยเนอะ
อจริงแล้วพอเดินพ้นหลังคาไปไง
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็แปลว่าเรื่องนี้เคลียร์นะว่าไม่ใช่เรื่องของความเชื่ออะไร
มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดมันมีหลังคาบังสายตาอยู่

แต่เรื่องของคดีความเดี๋ยวก็ว่ากันไปติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของเรา
แล้วก็เห็นบอกมีความคืบหน้าอีกใช่ไหมครับ
ยังมีอีกหลายประเด็นอย่างเรื่องของการผ่าชนสูตรศพคุณตังโมรอบสอง
ยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนจะต้องตรวจสอบใหม่ต้องส่งไปในห้องแล็บนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็เปิดเผยการตรวจแผ่นอนามัยนะคะ
ว่ามันพบยูเรียที่จะบ่งบอกว่ามีการปัสสาวะจริงหรือไม่
สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ
เรานำมานำเสนอให้ทราบกันแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีต
อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยเรื่องนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการผ่าชนะสูตรศพแตงโมรอบที่สองนะคะโดยพูดถึงประเด็นหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง
ก็คือแผ่นอนามัยที่คุณแตงโมใส่ในวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ซึ่งมันสามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าคุณแตงโมเนี่ย
ปัสสาวะก่อนที่จะตกเรือนหรือไม่ ครับโดยในวันแถลงข่าวนะครับ
ผลชนสูตรรอบสองคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็พูดถึงประเด็นการปัสสาวะ
แค่ว่าตรวจสอบกระเพาะปัสสาวะแล้วพบว่าน้ำไม่เต็มแต่อย่างนี้
น้ำไม่เต็มแล้วยังไงก็ไม่สามารถบอกได้อยู่ดีว่า
คุณแตงโมน่ะฉี่หรือไม่คือปัสสาวะหรือไม่นั่นเอง ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคุณหมอก็เปิดเผยข้อมูลใหม่ว่า
คุณหมอนิติเวชตำรวจได้ทำการตรวจหายูเรียบนแผ่นอนามัยเนี่ยค่ะ อืม
พื่อจะพิสูจน์ว่ามีคราบปัสสาวะอยู่หรือเปล่าตรวจแล้วไม่พบคราบยูเรียบนแผ่นอนามัยนี่นะคะ
ครับซึ่งจากหลักฐานนี่แหละคุณหมอบอกว่าพอจะสรุปในเบื้องต้นได้
สรุปแค่เบื้องต้นนะว่าคุณแตงโมอาจจะนะ
คุณหมอก็ใช้คำว่าอาจจะไม่ได้ไปปัสสาวะท้ายเรือ
ตามที่คนบนเรือกล่าวอ้างก็ได้ นั่นคืออาจจะนะ นี่ไง
ก็ยังไม่ได้ฟันทงอยู่ดีก็ยังไม่ได้แค่ว่าร้อยเปอร์เซ็น
มันก็ต้องดูหลายปัจจัยแผ่นอนามัยที่มันแช่อยู่ในน้ำนานเนี่ย
มันจะทำให้คราบยูเรียจางหายไปไหมหรืออย่างไร
อันนี้ก็ต้องรอทางคุณหมอหรือเจ้าหน้าที่ตรวจพิสูจน
เขายืนยันกันอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ครับ มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
น่าตกอกตกใจเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าอยู่บ้านอยู่ดี
มีผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ถือปืนมาบอกให้ออกจากบ้านออกจากบ้าน
บอกให้เรียกมาตรวจสอบแล้วอ้างตัวเองว่าเป็นตำรวจนะครับ
โอ้โหนี่นี่มาแบบนี้เลยโอ้โหตกอกตกใจดิมากันสามคน
แล้วอาวุธครบมือ โอ้โห
นี่ครับเจ้าของร้านนะครับก็คือนายพัทรแจ้งศรีหรือว่านิวอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังหลับอยู่อยู่กับภรรยาเขานั่นแหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแรงมากเพราะหลายครั้งปั้งปั้งปั้ง
จนตัวเขาตกใจตื่นก็ออกไปเปิดประตูพร้อมกับภรรยา
ก็เห็นคนเนี่ยเดินมาแบบนี้แต่งกายแบบเอาพูดตรงชุดเตรียมพร้อมเข้าจู่โจม
นี่ค่ะ เนี่ยฮะมีทั้งเสือเกาะกันกระสุนอาวุธปงอาวุธปืน
แบบที่เราเคยเห็นตำรวจเขาใช้ในการบุกจับผู้ร้าย มากันถึงห้าหกคนเลยนะ
มาแบบนี้แล้วตอนแรกเขาถามหาคนชื่ออ้อย
อยู่ไหมอ้อยอยู่ไหมแล้วเขาถามว่ารถจักรยายนสีเหลืองเนี่ยของใคร
เอาไปใช้ใช่หรือเปล่ามากมายหลายคำถามเขาตอบไหม
งานนี้เขางงสิคะยืนงงยืนแบบไม่เข้าใจอะ
แล้วก็ยืนยันนั่งยันนอนยันว่าบ้านเนี่ยไม่มีใครชื่ออ้อยอ้อย
ที่ไหนไม่มี เออ โอ้ยไม่เกี่ยวไม่มีใครชื่ออ้อย
แล้วรถจักรยานยนต์ใช้ประจำที่ร้านเนี่ยก็ไม่ได้ยืมใครมาด้วย
แต่ก็ถูกกลุ่มชายเนี่ยถามวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ประมาณยี่สิบนาที
นะคะก่อนที่ชายกลุ่มนั้นน่ะ
จะจากไปโดยที่ไม่อธิบายอะไร อะมีเออ
มีแค่คนหนึ่งคนที่เอาตราอะไรบางอย่างให้ดูผ่าน
วิพาต้นศรีนนท์ภรรยานั่นแหละครับเขาเล่าว่าอย่างนี้ครับ
ตอนมาเคาะประตูตรงกระจกเนี่ยนะ เคาะ แรงมากแล้วคือเคาะเหมือนเนี่ยเหมือนกับจะ อยู่ ตรงนี้นะ พร้อม เออ
ถ้าไม่เปิดแล้วก็โอ้โหเผลอเขาจะพังเข้ามานะ

แล้วเธอโอ้ โหต้อง รีบเลยต้องรีบ รีบเปิดออกมา สาม คนครับสามคือเข้าห้องนี้

โอ้โหก็ต้องออกมาแบบเอาผ้าคลุมออกมาค่ะ
คือเรื่องของเรื่องที่ต้องเปิดเพราะเขาเริ่มนับแล้วเอาไปลอง
ซื้ออย่างซื้ออ้อยซื้อนั่นนี่ล่ะ อืม ก็เลยว่าบ่มีถ้าบ่มีเนี่ยเขาจะเปิดประตูเขาจะพังประตูเข้าไป อืม เพราะว่าเคาะประตูเนี่ยเคาะจนจนแห้งพุ่นละ
หลังขึ้นรถได้ก็ไปเลยบ่ได้ว่า
บ่มีคำขอโทษบ่มี บ่มีหยังเลย ก็เลยตกใจว่า
คือมาบุปานปานจู่โจมแท้นะ ย้อนปืนครับ เพราะว่าปืนอยู่ในมือก็พร้อมแล้วนะ ย้อนหยังย้อนปืน

ตกใจสิเออเออพอเกิดเหตุอย่างนี้แล้วเนี่ย
เจ้าของบ้านก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองหนองบัวลำพูนี่แหละค่ะ
ซึ่งก่อนตำรวจจะรับแจ้งความก็ได้พาไปพบกับรองผู้กำกับการ
แล้วก็โทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเนี่ย
มาพูดจาซักถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่นายนั้นก็แจ้งว่าเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่
และดำเนินการตามยุทธวิธีปกติ โอ้โห เอ้า มันปกติ
มันปกติของพี่เขาแต่มันไม่ปกติของเจ้าของบ้านไง
ใช่สุดท้ายคุยไปคุยมาก็ยกมือไหว้ขอโทษ
ต่อมาเนี่ยคุยกันไปกันมาถึงได้ทราบว่า
กลุ่มชายชะกันที่บุกเข้าไปเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่จากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทร
จังหวัดหนองบัวลำพูนะ เอาง่ายๆเขาปฏิบัติหน้าที่จริง
เพียงแต่ว่าไปผิดบ้าน นั่นแหละฮะ อ้าว
บอกได้รับความเสียหายนะลูกค้าตกใจสิ นั่นสิคะคุณ
มาใช้บริการแล้วเพราะคนแถวนั้นเขาเห็นอย่างนี้เขา
ก็ล่ำลือกันไปดีว่าไอ้บ้านนี้มันเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า

อย่างนี้ก็ต้องแก้ข่าวกันยกใหญ่เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงหลายปัญหา
พูดถึงเรื่องของการแจ้งเบาะแสให้คุณตำรวจเขาไปจับกลุ่มยาเสพติด

หรือการสื่อสารระหว่างกันอย่างไร
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ถี่ถ้วนด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องบางเรื่องเราก็คิดว่าเราทำของเราดีปกติ

ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้คะ

มาแบบนี้เนี่ยคุณดีนะเนี่ยที่เห็นน่ะ
จังหวะนี้คือแบบหันหน้าไปเจอพอดี

อย่างนี้ไม่ใช่สิ่งที่อยากจะได้นะจ๊ะ

ไวขาไวก้าวไวโกยแนบไปเลยค่ะ
รอดมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะคุณชนะ

นะแล้วดีที่ไม่ได้หันหลังอะคุณ

ลูกชายของผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกป้องคุ้มครองพ่อผม
โอ้โหคือเหตุการณ์นี้นะครับ
มันเกิดขึ้นที่อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร
เรื่องของเรื่องคนขับกระบะหลับใน

เนี่ยครับก็เลยพุ่งตกข้างทาง
แล้วก็เกือบจะชนคุณพ่อ

ไม่เชิงรถน้ำต้นไม้หรอกรถหน้าบ้านไม่ให้มันมีฝุ่น
โอ้โหดีรอดชีวิตมาได้
เหตุเพราะว่าเนี่ยฮะยังเห็นทัน
เนี่ยคุณลุงในคลิปหรือคุณพ่อนี่นะ
เขายังบอกว่าขำตัวเองอยู่เลยพอมานั่งดูตัวเองแล้วก็แบบเออวิ่งเร็วดีเนอะ

บางเหตุการณ์เนี่ยมาดูทีหลังมันขำออกแต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนไปนิดเดียวบางทีมันขำไม่ออกเนอะ

ชาวเน็ตหลายคนก็ชื่นชมอะแบบไหวพลิบดีวิ่งเร็วหรือบางคนบอกตั้งสติดีนะฮะ
บางคนก็ทำนองเม้นขำเกี่ยวกับรถกระบะเนี่ยนะคะ
บอกว่ากระบะเนี่ยขับฟาสแปดใช่ไหมเร็วขนาดนี้แล้วแต่คุณพ่อฟาสสิบไปเลยจ้า
คุณพ่อยังสับสับสับโอ้โหโรนันโดเห็นแล้วยังอายเลยนะ
เป็นนักวิ่งนักบอลอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเอออะโชคดีพระคุ้มครองแหละ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปทำบุญเพื่อความสบายใจหน่อยก็ดีแล้วก็ฝากถึงคนที่ใช้รถใช้ถนน
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับรถกระบะเข้าใจ
มันขนของได้ มันใส่ของได้แต่ อย่าใส่เยอะเกินใส่เกินลิมิตอา เยอะ
บางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ

เอาเนี่ยค่ะรถเสียหลักอะเกือบจะไปชนคันอื่นเขาแล้วสุดท้ายโอ้โห

เนี่ยฮะก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะยางเป็นเพราะโชคหรือว่าเป็นที่สภาพรถ
หรือว่าบรรทุกมาเยอะเกิน
เนี่ยบางครั้งบางคราถ้าสมมุตินะเป็นเพราะว่าบรรทุกมาเยอะเกินแล้วก็โอ้โห
เนี่ยก็ต้องเช็คแล้วนะว่าแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยมันคุ้มไหม
กับการที่บรรทุกเยอะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูแล้วก็ขออนุญาตเตือนค่ะ
เตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะคนที่จะต้องขับรถขนส่ง
เข้าใจนะขนทีต้องขนเยอะมันจะได้คุ้มแต่ถามว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันคุ้มจริงเหรอ
มันไม่คุ้มหรอกคุณผู้ชมมันทั้งแบบเสียเงินเสียเวลาบางทีเจ็บตัวไปอีก
หรือถ้ามันแย่สุดคือเสียชีวิตมันก็ไม่เอาอะนะ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเป็นอุทาหรณ์ที่เวลาที่จะถอยรถ
ต้องระมัดระวังดูรอบให้ดีครับ

ดูจากวงจรปิดนี้เลยนะคะ ครับ
แล้วเขาก็หยิบมีดในกระเป๋าสะพายออกมากวัดแกว่งไปกวัดแกว่งมา
เหมือนประหนึ่งจะบอกให้พนักงานได้รู้ว่า
อย่ามาขัดขวางฉันนะ ไม่งั้นโดนแทงแน่ อุ้ย

แล้วจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินไปที่แผงที่เขาวางช็อกโกแลตนะคะ
แล้วจากนั้นก็กวาดเอาช็อกโกแลตจำนวนมากเนี่ย

แล้วก็ข้ามถนนไปเข้าไปในซอยอ่อนนุชสี่สิบเก้าชุมชนโมราวันหนึ่ง

หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจสนประเวทครับลงพื้นที่
สอบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายสุรชัยหรือโอ
อายุสี่สิบสองปีพักอาศัยอยู่ภายในห้องเช่าไม้ไม่ไกลจากร้านสะดวกซื้อ
อ้าวพอรู้ตัวก็รีบนำกำลังไปจับกลุ่ม
ก็วิ่งอีกวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำไม่รอดหรอกตำรวจจับได้ในที่สุดครับ
ท้ายนะนายโอดรับสารภาพว่าก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานล้างจานที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่พอตกงานก็ไม่มีงานไม่มีเงินใช่ไหม
เกิดอารมณ์คิดผิดชั่ววูบ
แล้วก็คืออยากกินช็อกโกแลตหวาน
อยากหวานอยากหวาน เออน้ำตาลตกเหรอ น้ำตาลตก
น้ำตาลตกวูบวูบไงอยากกินอะไรหวาน
ก็เลยเดินเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบช็อกโกแลตมา
คุณเห็นไหมที่วางอยู่เนี่ยมูลค่าถึงเจ็ดพันกว่าบาทเลยนะ
หยิบมาเยอะนะเนี่ย เออเขาบอกว่าเขาจะเก็บมาไว้กินหลายหลายวันไง
โอ้เออสิบสี่รายการเนี่ยเจ็ดพันกว่าบาท

เอาเอา ถามว่าเอาไปขายป่ะเนี่ยเยอะขนาดนี้

เรื่องต้นก็ได้แจ้งข้อหาชิงทรัพย์

นายโอคนนี้เคยโดนคดีเสพยาเสพติดมาก่อน
ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
แต่อย่างนี้ตอนไปตรวจเนี่ยยังไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด
แต่อย่างนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวยังไงว่ากันทางคดีต่อไป
ชิงทรัพย์หรือว่าขโมยของไปแล้วละหนึ่ง
ครับอะเรื่องนี้ซาบซึ้งจนน้ำตาไหลเลยคุณชิสา เรื่องของเรื่องนะครับ นะคะ ค่ะ
โอ้โหคุณพ่อนะฮะเห็นลูกว่าอยากจะกินอาหารร้านนี้
แต่ด้วยความที่ว่าคุณพ่อฐานะยากจนโอ้โหไม่มีเงิน
แต่อย่างนี้เจ้าของร้านเขาใจดีให้กินฟรีเลยล่ะครับ
ซึ้งใจนะ จริงครับเรื่องนี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ของเจ้าของร้านชาบูที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ผมจะค่อยเล่าไปเผื่อคุณผู้ชมได้เห็นร้านนี้แล้ว
รู้ว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนไปอุดหนุนกันเลย
ไปสนับสนุนเขาด้วยเหมือนกัน เจ้าของร้านเขาใจดีจริง
คือเรื่องของเรื่องเจ้าของร้านเขาเล่าไว้ว่า
สองพ่อลูกคู่หนึ่งก็ชวนกันมากินชาบูที่ร้าน
แต่คุณพ่อเงินไม่พอ
ส่วนลูกเขาก็มีความหวังหวังว่าแหมอยากจะได้กิน
โอ้แล้วยังไงเขาบอกว่าลูกเนี่ยอยากกินมาก
พ่อเนี่ยก็บอกให้ลูกเนี่ยนะฮะเอางี้ละกัน
ให้ลูกนั่งกินก่อนให้นั่งกินก่อน

มันพอแค่คนเดียวไงก็ตกลงกันอยู่แบบนี้สุดท้ายลูกแบบไม่เอาพ่อ

ใช่ไงก็พากันจูงไม้จูงมือเดินออกจากร้าน

พ่อก็บอกกับลูกว่าเอางี้เอางี้ลูกเอ้ย
เดี๋ยวไปฉลองวันเกิดข้างนอกก็ได้

พนักงานของร้านที่เขานั่งอยู่ใกล้ได้ยิน
เขาก็เลยรีบวิ่งไปบอกเจ้าของร้านค่ะ
เจ้าของร้านรู้อย่างนั้นแล้วก็เลยรีบให้เด็กเนี่ยวิ่งกลับไปบอกสองพ่อลูกว่ามามา
มามาเข้ามามานั่งกินได้เลย

ซึ่งในระหว่างนั้นทุกคนที่อยู่ในร้าน
ก็เห็นในความรักความเอาใจใส่ของพ่อ
กอดลูกคอยเป่าอาหารคอยป้อนอาหารให้ลูกทานนะคุณ

โอ้โหแล้วยังมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
คุณพ่อเขาจะแบบว่าฉลองวันเกิดให้ลูกอะเนาะ เนี่ยค่ะ

มีเซอร์ไพรส์ด้วย คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเจ้าของร้านนะ ค่ะ
ให้เด็กเนี่ยเด็กในร้านของเขาเนี่ยไปซื้อเค้กที่เซเว่น
เพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องของเขา
น้องที่มากับคุณพ่อเนี่ย
โอ้โหทีนี้พอคุณพ่อหันมาเห็นเค้ก
เนี่ยฮะพนักงานเดินถือมาให้ที่โต๊ะแล้วนะ

พนักงานในร้านก็พลอยร้องไห้ไปด้วยไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

โอ้โหเนี่ยคือเราฟังไปด้วยเรายังทราบซึ้งไปด้วยเลยนะ
ใช่ค่ะคุณก็ถือว่าเป็นความรู้สึกดีเป็นบรรยากาศดีนะคะ
คุณพ่อบอกว่าถ้าแม่ของน้องเบลล่าอยู่ด้วยคงดีกว่านี้
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าทำไมเขาไม่อยู่อะไรยังไงนะ
แล้วก็ขอบคุณพนักงานด้วยก่อนจะขอบคุณทุกคนซึ่งทางร้านเขาก็ยินดี
แล้วก็รู้สึกแบบว่า ปราบปลื้มซึ้งใจไปด้วย รู้สึกสุขใจที่ทำแบบนี้ให้อะ
ทางร้านยังบอกอีกนะบอกกับคุณพ่อว่าพ่อพ่อถ้าถึงวันเกิดพ่อนะมากินอีกนะ
จะจัดให้เลย ค่ะคือแม้ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพที่ไม่ชัด
อาจจะมืดหน่อยไม่เห็นหน้าพ่อชัดแต่เราก็เชื่อว่า

เห็นบอกว่าหลังจากหลังจากที่เป่าเค้กวันเกิดเสร็จมีช็อตทราบซึ้งกว่านี้อีก
คือพ่อเนี่ยนั่งคุกเข่าแล้วก็กอดลูกสาวคือน้องเบลล่าค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูค่ะดิฉันขออนุญาตซึ้งไปด้วยได้ไหม
คุณชิสาน้ำตาคอแล้วเนี่ยจริง
เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยซึ้งไปด้วยอันนี้เรื่องจริงเหรอ?

แต่ว่าดิฉันสัมผัสได้ว่ามันคือความรักความเสียสละ
พ่อก็มีให้ลูกลูกเองก็เสียสละให้พ่อ

พลังแห่งความรักก็ทำให้ทั้งคู่ได้ทานอาหารด้วยกัน

อย่างที่ผมบอกถ้าถึงวันเกิดคุณพ่ออาจจะไปฉลองที่นี่

และอย่างที่ผมบอกถ้าคุณมีโอกาสอยู่แถวนั้น
ผมว่าอาหารดีอาหารอร่อยและที่สำคัญจิตใจเขาดีสุดเลยครับ
ของร้านและพนักงานนี้มีจิตใจบริการจริงชื่นชม
ชื่นชมนะคะครับมาดูเรื่องราวของมนุษย์แม่หน่อยค่ะคุณชนะ มนุษย์แม่นี่แหละดิฉันก็หนึ่งในมนุษย์แม่เหมือนกันต้อง แม่แบบนี้ไหม
ไม่ใช่แค่คุณแม่ที่ต้องอดทนคุณยายก็ต้องอดทนด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะ คุณชิสาครับ
ที่นี่มันเนอร์เซอรี่เหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงล่ะคุณชนะ

ไกวทีสามคนสี่คนนี่คนที่นอนอยู่กับพื้นก็มีนะ
ไม่ใช่แค่อยู่ในเปรย์เท่านั้นนะ โอ้ตายแล้ว

คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาฝากคุณยายเลี้ยงนะ
คุณยายช่วยดูแลลูกให้หน่อยคุณยายทำไงอะทีนี้นะฮะ
มือก็มีอยู่สองมือนะคะแต่ว่าหลานนี่มีเยอะเหลือเกิน
อะเริ่มทำการไกวมันพร้อมกันอย่างนี้แหละนะโยกซ้ายโยกขวากันไป
เอาแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนคุณยายแกง่วงทำไงอะ เนี่ย ยายก็นอน
ผูกตัวหลานเอาไว้แล้วก็มาผูกติดกับเอวยาย
ผัดกันไกลดูแลกันไปยายหลาน
เข้าใจแต่หัวอกของความเป็นยายก็รักลูกไม่แพ้แม่รักลูกนะคะ

อยากให้พลาดกับการเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

กับวาระแห่งชาติร่วมเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้กึกกล้องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลทีมชาติไทยห้าแมชห้าเกมในเดือนมีนาคมนี้
เชียร์กันได้ตอนหนึ่งทุ่มตรงติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยกันได้นะครับตลอด
พลาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามเราสองคนจนถึงช่วงท้ายของรายการครับ
เราจะจากลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องหมากับน้องแกะค่ะ